ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านต้องรู้จักและเคยได้ยินชื่อมาอยู่แล้วนะครับ
สำหรับนักรบไทยวีรบุรุษในอดีตท่านหนึ่งขุนรองประหลัดชู
เป็นนักรบตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเคยรวบรวมชาวบ้านแล้วก็ทหารสี่ร้อยนาย
ไปออกรบทำศึกนะในช่วงของศึกบังรจันทร์กับทหารพม่า
ก็รวบรวมไพร่พลจากอำเภอวิเศษชายชาญที่จังหวัดอ่างทอง
แล้วแถวนั้นมีวัดสี่ร้อยนะครับแล้วก็ไปรบ
แต่ ไปเสียชีวิตที่อ่าวว่าขาวจังหวัดประจวบคิริขัน
เขาก็เลยนำกระดูกกลับมาไว้กันที่วัดสี่ร้อย ที่อ่างทอง
ทีนี้วัดสี่ร้อยในปัจจุบันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งอยู่ที่ ตำบลบางจักรอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองเนี่ย
เขามีวัดสี่ร้อยแห่งใหม่แล้วเนี่ยอันนี้วัดสี่ร้อยแห่งใหม่นะครับ
แต่จะมีวัดสี่ร้อยเดิมตั้งแต่สมัยท่านขุนรองประหลัดชูเนี่ย
อยู่ไม่ไกลจากวัดสี่ร้อยที่สร้างใหม่สักประมาณกิโลเมตรเดียว
ตอนนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดสี่ร้อยร้าง เพราะถูกทิ้งร้าง
แต่ก็ยังมีเจดีให้กราบไหว้ยังมีซากกำแพงอิด
ยังมีร่องรอยอะไรอยู่ยังมีสารามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ตั้งอยู่ในสาราเนี่ยฮะให้ชาวบ้านมากราบไหว้
แต่ที่สำคัญก็คือชาวบ้านบอกว่าทุกวันนี้นะยังเห็นเหมือนกับมีทหารไทย
มีนักรบในอดีตปรากฏกายให้เห็นเดินไปเดินมาอยู่ โอ้โห
ชาวบ้านบอกเจอนะเจอแบบนี้จริงเนื้อที่ประมาณสิบไร่แถวนี้ฮะ
เงียบวางเวงฮะเป็นวัดร้างแล้วอะนะเขาเรียกว่าวัดสี่ร้อยร้างนะครับ
เราก็ต้องไปดูหน่อยว่าเออตกลงคนที่เจอเนี่ยเขาเจอแบบไหนอะไรยังไง
ว่ากันว่าเจอท่านขุนรองประหลัดชูกับทหารไทยในอดีต
กับชาวบ้านในอดีต นี่ฮะ เราก็ลงพื้นที่ไปไปตอนกลางคืนเลยเนี่ยฮะ
ไปเพื่อจะดูว่าเออตกลงแล้ว เป็นยังไงนะครับเงียบวางเว้งใช่ละ
นะครับแต่ก็มีชาวบ้านนำสิ่งของแก้บนหลายอย่าง
เอามาที่ต้นมะขามล้มอายุกว่าร้อยปี
ที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นมะขามแม่ยานางเพราะเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่
ค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่ท่านหนึ่งนะฮะชื่อว่า
คุณตาจำนงถนอมสินอายุเจ็ดสิบสองแล้วบอกว่าตอนเป็นวัยรุ่น
เคยมาแถวเนี้ยวัดสี่ร้อยเนี่ยเมื่อก่อนตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ย
ยังไม่ร้างแต่ตอนนี้เขาสร้างวัดใหม่ตรงนี้เลยเป็นวัดสี่ร้อยร้าง
เคยมาหาลูกเขียดจะเอาไปปักเบ็ดหาปลา
ตอนที่กำลังหาลูกเขียดอยู่เคยเจอทหารโบราณนายหนึ่งเดินมา
ตอนนั้นคุณตาจำนงที่เป็นวัยรุ่นอยู่นะก็ถามทหารไปนะ
ว่าจะไปไหนแต่ทหารไม่ตอบก็เลยหันไปหาลูกเขียดต่อ
สักพักหนึ่งหันกลับมาอีกทีอ้าว ทหารนายนั้นหายไปแล้ว
ก็ได้แต่ยกมือไหว้แล้วรีบกลับบ้านทันที
แต่พื้นที่ตรงนี้ตอนหลังมีในทุนมาลุกล้ำ หวังจะใช้ที่วัดสร้างเป็นโรงศรีนะ
ค่ะ ซึ่งตาจำนงบอกว่าที่สุดแล้ว
คนที่จะมาเอาที่วัดสร้างโรงศรีเนี่ย

เพราะว่าอย่างตอนจะสร้างเนี่ยกำแพงเนี่ยล้มทับคนงานตายไป
จนไม่สามารถเปิดโรงสีได้

ลุงก็ถามว่ามายังไง เขาก็

คนโบราณ คนโบราณทหาร ใหญ่โต
ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าดูแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเหมือนกับรูปปั้นของขุนรองประหลัดชู
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นท่านขุนรองประหลัดชูหรือว่าเป็นบรรดาทหารของท่าน
อันนี้เป็นความเชื่อ แต่สิ่งหนึ่งนะปัจจุบันเนี่ย ค่ะ
ชาวบ้านที่นั่นบอกว่าวัดสี่ร้อยร้างเนี่ยไหนก็ไหนแล้วอย่าปล่อยให้ร้างเลย
พื้นที่ก็มีพอสมควรทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ทำเป็นอะไรให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาดีกว่า